ความคืบหน้าที่มีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะควงปืนบุกเข้าไปในบ่อนไฮโลแถวสะพานใหม่
ตามข่าวตอนแรกบอกว่าเข้าไปปล้น
เขาต้องการจะไปเอาเงินสองหมื่นบาทเขาคืน
ที่มาที่ไปของเรื่องนี้ก็มีคนนำคลิปนี้ไปเผยแพร่ในโซเชียล
เป็นคลิปนะฮะเป็นผู้ชายคนหนึ่งนะฮะถือปืนเข้าไปบุกบ่อนพร้อม
บอกว่าเป็นการบุกไปปล้นบ่อนไฮโลย่านสายไหมสะพานใหม่
เป็นบ่อนพนันขนาดใหญ่ได้เงินจำนวนมาก
ต่อมาก็มีแหล่งข่าวยืนยันว่าได้มีการปล้น
เสือดุสิตครับโพสต์ข้อความบอกว่าชีวิตผมเนี่ยไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ผมแค่ไปเอาเงินคืนก็ต้องตามที่ผม
ครอบครัวผมไม่เกี่ยวตราหน้าผมไว้เลย
ผมเด็กสายไหมเงินแค่นี้ท่านไม่สะดุ้งหรอก
ท่านก็คิดซะว่าทำบุญนะครับ

เสือดุสิตโพสต์ตอนบ่ายสามบ่ายโมงห้าสิบสี่นะฮะสิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
หลังเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ไปในวงกว้าง

เพราะว่าไม่ใช่แค่เหตุการณ์ชิงทรัพย์หรือว่าปล้น
แต่ว่ามันคือการเปิดบ่อนในพื้นที่หรือเปล่านะครับ
ล่าสุดตำรวจกองบังคับการตำรวจนครบานสองและตำรวจสนบางเขนก็คุมตัว
เสือดุสิตชื่อจริงเขาสำริดริมเถื่อนอายุสามสิบสามปี
อีกคนหนึ่งก็คือนายวัชระมากจงดีหรือว่าในโจ๊กสองคนนะ
ครับก็คนเนี่ยใส่เสื้อดำเนี่ย เสือดุสิตนะฮะตามภาพเนี่ยก็เอาไปสอบปากคำนะฮะ
โดยเสือกับโจ๊กยอมรับว่าได้เข้าไปเล่นพนันในบ่อนนี้จริง
ชื่อว่าบ่อนเฮียต่อหรือว่าเฮียตือสะพานใหม่จริง
เข้าไปเล่น ยี่สิบสาม สิงหาคม
บ่อนนี้เป็นบ่อนที่มีการแอบลักลอบเปิดให้ชาวบ้านเล่นได้สองสามวัน
แต่ว่าสักพักหนึ่งมีคนสะกิดบอกเนี่ยเฮ้ยเลิกเล่นซะเถอะ
บ่อนเนี้ยเหมือนเหมือนตุกติกอะ คือเหมือนกับว่าอันนี้คือข่าว
ดิฉันก็ฟังมาเหมือนกันนะคือเขาบอกว่าเนี่ยทางบ่อนนี้
เขาไปจ้างคนที่ประเทศเพื่อนบ้านที่เขาแบบหูสามารถฟังได้เลยว่า
เขย่าลูกเต๋าแล้วมันจะเป็น เออมันจะเป็นเลขมากเลขน้อย เลขอะไร
สมมุติว่าคุณอย่างนี้คุณพนันว่ามันเป็นเลขมากอย่างนี้
เขาก็จะเขย่าแล้วก็ฟังแล้วพยายามให้ลูกเต๋ามันออกมาเป็นด้านหน้า
หน้าที่มันน้อยกว่า คือมีคนบอกเสือดุสิตว่าเนี่ยบ่อนเนี้ย
เขาเนี่ยบังคับเรื่องของการขยับเขย่าลูกเต๋าได้ อืม
พอเสือดุสิตรู้อ้าวโกงนี่นะก็โมโหโวยวายขึ้นมา
พอเห็นว่าคนคุมบ่อนจะกรูเข้ามาก็เลยชักปืนบีบีกันขึ้นมา
ที่เขาเอาไปด้วยพนักงานในบ่อนบอกให้พนักงานเอาเงินไปคืนเขาสองหมื่น
นะฮะเขาไม่ต้องการชิงทรัพย์นะไม่ได้ต้องการจะปล้น
แต่ต้องการเงินของตัวเองคืนหลังเกิดเหตุทางบ่อนก็มีการพูดคุยกัน
ตกลงกันแล้วนะฮะว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดแล้วส่วนเรื่องเงินก็มีการ
คืนให้กับเสือดุสิตเรียบร้อยแล้วส่วนที่มีการโพสต์บอกว่า
มาทวงเงินคืนเนี่ยไม่ต้องตามที่ครอบครัวนั้นเนี่ย
เพราะว่าเขาโมโหไม่อยากให้ไปยุ่งกับเรื่องของครอบครัวกับแฟนเขา
เป็นเงินเขาก็ให้ทวงที่เขานะครับทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกอำนาจอินทรสวนครับ
ผู้กำกับโรงพักบางเขนก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้ว
ที่มีพิกัดบอกว่าเนี่ยเป็นที่ตั้งของบ่อนตรงนี้ย่านสะพานใหม่
ปรากฏว่าไม่มีฮะมันกลายเป็นห้องเปล่า
ตั้งอยู่ไทยในซอยผลโยธินห้าสิบแต่อย่างที่บอกไปว่าคุณเสือเขาบอกว่า
มันเปิดแค่สองสามวันแล้วมันก็หายไปนะฮะ
เบื้องต้นก็ต้องดำเนินคดีทั้งคู่ครับ
ข้อหารลักลอบเล่นการพนันแล้วก็ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
ส่วนเรื่องของการชิงทรัพย์นั้นยังไม่มีเจ้าทุกข์มาแจ้งความเลยในตอนนี้นะฮะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อช่วงเช้าวันนี้นี่เอง
ตำรวจได้คุมตัวสี่ผู้ต้องหามาเพิ่มเติมไปแถลงผลการจับกลุ่ม
แน่นอนคนแรกที่จับกลุ่มได้ก็คือนายสำริทริมเถื่อนหรือว่าเสือดุสิต
คนที่สองจับไปแล้วเมื่อวานก่อนนายวัชระมากจงดีหรือว่าในโจ๊กอายุ
แต่จับเพิ่มได้สองคนคือนายอนนเศษอวยพรหรือว่าตั้มอายุ
แล้วก็นายสัมภาษณ์โสพีหรือว่าโออายุยี่สิบเจ็ดรวมเป็นสี่คน
พร้อมด้วยของกลางก็คือปืนบีบีกันออโตเมติกสองกระบอก
ทางด้านของพลตำรวจตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูทร
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสองก็บอกว่าคดีนี้ต้องแยกเป็นสองคดีนะครับ
ร่วมกันป้นและสองลักลอบเปิดบ่อนต้องแยกกันค่ะนะฮะ
ซึ่งนอกจากจะดำเนินคดีกับคนดูแลบ่อนแล้วกับเจ้าของที่แล้ว
ขยายผลไปด้วยว่าใครบงการให้มีการเปิดบ่อน
โอ้แล้วก็ต้องดูไปถึงตำรวจในพื้นที่ด้วยนะ
ว่ามีการปล่อยประละเลยให้เปิดบ่อนหรือเปล่า
เพราะว่าอันนี้ไม่งั้นถ้าเกิดว่าออกมาเดี๋ยวมันก็จะเป็นเรื่องของเด้งห้าเสืออีกนะคะ
บ่อนรวดมีส่วนเกี่ยวของหรือเปล่า
โดยหลังการแถลงข่าวเสือดุสิตก็บอกกับผู้สื่อข่าววันนั้นเนี่ย
ไม่ได้ไปป้นยืนยันเลยว่าไม่มีนายหรือว่าใบสั่งจากใคร
แค่รู้ว่าบ่อนเปิดตรงนี้ก็เลยไปเล่น
แต่เห็นว่ามีพิรุษเล่นเท่าไหร่ก็เสียก็เสียก็เลยโกรธ
เชื่อว่าเป็นการโกงก็เลยต้องการจะเอาเงินคืนแค่หมื่นสองหมื่นเท่านั้น

ยอมรับรู้จักกับเจ้าของบ่อนแล้วก็บอกกับนักข่าวด้วยว่า
จะเล่นการพนันแบบนี้เป็นครั้งสุดท้าย
เพราะว่าบ่อนพนันก็มีแต่โกงไม่ควรเล่น
พ้นโทษก็จะตั้งใจทำมาหากินแบบสุจริตต่อไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่มันคลี่คลายลงไปนะฮะ